เอาล่ะมีคนอ้างเป็นตำรวจ อ้างเป็นตำรวจไปเก็บเงินร้านนวดที่หนองคาย
ตรวจสอบแล้ว ตำรวจเองระดับชั้นผู้ใหญ่ยืนยันยอมรับบอกว่า
เออตำรวจจริงแต่เป็นตำรวจจากอุดรนะ อ่า อ่า
ไปเรียกเก็บเงินเขาที่ร้านนวดที่หนองคาย ค่ะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านนวดแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ผู้ชายสวมเสื้อกั๊กสีน้ำตาลเดินไปแล้วเดินไปแล้วพ้นกล้องไปเมื่อกี้
แต่เห็นเห็นคำว่า police นะครับ แล้วก็ผู้หญิงกลางคนนะครับ
ร่างทวมเสื้อดำนั่งคุยกับผู้หญิงผมยาวอยู่ที่โต๊ะม้าหิน
หลังจากนั้นผู้ชายก็เดินออกไปนะครับส่วนผู้หญิงผมยาวเดินเข้าไปในร้าน
กับผู้หญิงที่ทุ่มท้วมนะครับมีกระดาษกับปากกาอยู่ในมือ
แล้วก็เดินตามเข้าไปในร้านครับออกมามีอะไรไม่รู้อยู่ในมือนะครับ
คลิปนี้เป็นหลักฐานที่ผู้เสียหายเอาไปแจ้งความที่สภ.เมืองหนองคายครับ
บอกว่าแปดสิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ชายผู้หญิงอ้างเนี้ยนะฮะ
อ้างบอกอ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจมาจากส่วนกลางเลยนะ มาเรียกเก็บเงินค่าคุ้มครองเดือนละพัน
ไม่ให้จะจับนะนะครับกลัวก็ยอมจ่ายไปห้าร้อย
จนเขาเดินกลับกันไป ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปร้านนวดของผู้เสียหายเจ้าของร้านเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุมาด้วย
รถยนต์นะมากันสองคน นะครับหนึ่งในสองคนเนี่ยนะครับ
ขออภัยมารถสองคันนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ย
เป็นฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับจำตัวเลขได้แหมลาง
สี่แปดเจ็ดสาม มั้งนะครับ แล้วไม่ใช่ร้านเธอร้านเดียวเท่านะ
ที่โดน โดนไม่ต่ำกว่า สิบห้า ร้านครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขามาจากส่วนกลางมาเก็บค่าดูแล ส่วนกลางคือส่วนกลาง
บอกว่าหนูไม่มีตังค์เขาเลยบอกว่างั้นห้าร้อยก็ได้หนูก็เลยได้ให้เงินเขาไปห้าร้อยค่ะ คือโดนเคยโทรไปถามร้าน
ครับคุณผู้ชมครับพลตำรวจโทยันยงเวทโอสถ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ท่านมาติดตามคดีด้วยตัวเองเลยนะครับ

ยศดาบตำรวจสังกัดสพเมืองอุดรธานี
ส่วนผู้หญิงในคลิปอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเธอเป็นใคร
เดี๋ยวจะตรวจสอบข้อที่จริงทั้งหมดหากพบความผิดนะ
เล่นทั้งอาญาดำเนินทั้งวินัย
เตรียมจะสั่งให้ออกจากราชการทันทีครับ
ก็เป็นเรื่องอื้อฉาวอีกครั้งหนึ่งของ วงการสีกากีนะคะ ฮะ